วิวกับเจดคู่นี้เขาเลิกกันแล้วอย่างที่เรารู้กัน

น้องวิวออกงานหลังจากที่เลิกรากันไป
คุณดูไหมนักข่าวเรียงเป็นตับเลยนะคะ
มาคราวนี้วิวขอเคลียร์บ้างดีกว่า
สาเหตุที่แท้จริงแล้วมันคือเรื่องอะไรกันแน่

การคบกันสำหรับวิว
มันเป็นเรื่องที่คนสองคนต้องปรับตัวกันไปตลอดเวลา
ถ้าเมื่อวันหนึ่งมันมีการที่คนหนึ่งปรับตัวอยู่แค่คนเดียว หรือว่าพยายามทำทุกอย่างอยู่คนเดียว มันก็มันก็ เออ เชื่อว่าวิวทำเต็มที่ที่สุดแล้วทำดีที่สุดผ่านผ่านมาก็พ เหนื่อยเนาะ
ปรับอยู่ด้วยกันในทุกๆเรื่อง ค่ะแล้วก็ อ่า

อยู่แค่ทางฝ่ายเดียวมันก็อาจจะไม่ค่อย
โอเคแล้วอะค่ะ อะเสีย

คือวิวบอกว่าวิวทำดีที่สุดแล้ว
คุณผู้ชมแล้วถ้าน้องวิวบอกว่าวิวทำดีที่สุดแล้ว

แล้วทางเจดเป็นยังไง อีกคนนึงเป็นยังไงหรือเปล่า

กันเพราะว่าปัญหาเรื่องมือที่สาม

ว่าตัวเองไม่ได้คุยกับฝั่งเจดเรื่องนี้

ไม่รู้อะไรเหมือนกันแล้วก็ไม่ขอพูดถึงจะดีกว่า
แล้วเมื่อวานก่อนสัมภาษณ์นักข่าวก็เช็คโซเชียลของทั้งคู่

ขณะที่เมื่อวานนี้นะเจดยังคงติดตามอยู่

วิวแล้วอย่างนี้วิวกับเจดอยู่ช่องเดียวกันค่ายเดียวกัน

เพราะยังไงวันหนึ่งเราทำงานด้วยกันนะช่องมันก็แค่นี้เดี๋ยวก็ต้องเจอกันอีก

วิวบอกว่าคงไม่ได้เจอง่ายหรอก
เพราะว่าตอนที่เป็นแฟนกันเนี่ยยังไม่ได้เจอเลย
โอ้โหขนาดอยู่ช่องเดียวกันนะ

เชอรี่ไม่ได้พูดเองนะพูดตามสิ่งที่น้องวิวพูดถึงอดีตคนรัก
แต่สิ่งที่น้องวิวรู้สึกซึ้งใจมากที่สุดในขณะนี้

กำลังใจจากทุกคนเดี๋ยวไปฟังความรู้สึกทั้งหมดจากวิววรรณรสค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ว่าทำไมวิวยังไม่ออกมาพูดสัก ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเออต้องการจะไม่พูดตั้งแต่แรกคือแบบ จบเพราะมันก็เป็นเรื่องของคนสอง คนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆยังคงส่งข้อความที่เป็นห่วงอะค่ะก็อยากมายืนยันตรงนี้ว่าแบบเออไม่ต้องห่วงแล้วก็วิวก็ยังรักรักตัวอา อืม สองคนอะฮะอาๆ เองยังดูแลตัวเองอย่างดี
ขอพื้นที่ตรงนี้ที่มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ส่งกำลังใจมาก่อน
นะคะ เพราะว่าก็ได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เลย แล้วก็เป็น เอ่อ แฟนที่อยู่ที่ในประเทศนี้
แล้วก็หลายๆประเทศด้วย inter fan
ที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะ

ก็คือแฟนรอให้กำลังใจน้องวิวเยอะรวมไปถึงให้กำลังใจทางเจดด้วยนะ
เรื่องของคนสองคนเราก็รู้ตามข่าวที่ก็ออกมาประมาณนี้คุณผู้ชม

โปรดิวเซอร์ของเราเช็คด้วยตัวเอง
เช็คแอคเคาน์ว่าสุดเจดเจดพิพัฒน์
รักครั้งนี้นะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่